โอ้โหขยะเกลื่อนกลาดเลย
สวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานตัวพร้อมรายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะ
คุณผู้ชมวันนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นวันหนึ่งนะคะ
ที่หลายคนจะต้องหยุดอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะ
แต่ว่าถือว่าดีค่ะที่จะได้ช่วยกันนะคะในการระงับยับยั้งการแพร่ระบาดของโรค
รวมไปถึงป้องกันอันตรายที่จะเกิดจากพายุฝนฟ้าขนองด้วย
เพราะวันนี้ ยี่สิบสอง เมษายนนะคะเป็นวันแรกที่จะเริ่มมีพายุฤดูร้อน
ปัจจัยก็คือมีหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน
แล้วก็มีอากาศเย็นจากมวลจีนแผลมาปกคลุมบริเวณเส้นพันแปดนี่แหละค่ะ
คือจุดที่จะโดนฝนเยอะหน่อย
แถบตั้งแต่บึงการไล่ลงมาถึงอุบลราชธานีนะคะ
ก็คือแถบนี้จะเริ่มเจอฝนก่อน
ส่วนจังหวัดอื่นนะคะมีพื้นที่ไหนบ้าง
ตรวจสอบกันจากโมเดลกราฟิกตรงนี้นะคะ
วันนี้ภาคอีสานเริ่มที่บึงกาล
สกลนครยะโสธรนครพนมอำนาจเจริญอุดรธานีสุรินทร์
มหาสารคามศรีสะเกดกาลสินอุบลราชธานีและมุกดาหาร
ฝนฟ้าขนองจากพายุฤดูร้อนก่อนนะคะ
เคลื่อนต่อมาถึงวันพรุ่งนี้
เริ่มกระจายมาภาคเหนือภาคกลางค่ะ
เหนือที่จังหวัดแพร่พิศนุโลกน่านพิจิตร
อุตรดิษฐ์เพชรบูรณ์และสุโขทัยนะคะ
ส่วนภาคกลางที่จังหวัดนครสวรรค์สระบุรีลบบุรีอ่างทอง
พระนครศรีอยุธยาสิงห์บุรีกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วย
ส่วนภาคอีสานนี่คือทุกจังหวัดเลยค่ะ
และภาคตะวันออกทุกจังหวัดแปดจังหวัดเช่นเดียวกัน
นครนายกปราจีนบุรีชนบุรีสะแก้วฉะเชิงเซาด้วยนะคะ
ส่วนวันถัดไปค่ะปลายปลายสัปดาห์เสาร์อาทิตย์ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เมษายนนะคะ
ยังคงเป็นพื้นที่เดิมแต่ว่าภาคเหนือเนี่ยจะเพิ่มพื้นที่มากขึ้นนะคะ
แถบจังหวัดน่านเพชรบูรณ์พิจิตรแพร่พยาวลำปางกำแพงเพชรตาก
ลำพูนพิศนุโลกเชียงรายเชียงใหม่ด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องเตรียมรับมือกันให้ดี
ไม่ไปอยู่ในที่โล่งแจ้งหรือว่าใต้ต้นไม้รวมถึงอาคารที่ไม่ปลอดภัย
เกษตรกรดูแลพืชผลการเกษตรของท่านด้วยนะคะ
แล้วก็เตรียมรับมือให้ดีเพราะว่าในรอบนี้จะมาหนักมาแรงด้วยนะคะ
พูดไม่ทันจะขาดคำดิฉันรู้สึกว่าลมมันพัดมาแล้วค่ะ
คงจะต้องขอหลบไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยก่อนนะคะ